กีฬาช่วงเช้าวันนี้ครับการเดินทางกลับมาของทัพช้างศึกนักเตะทีมชาติไทย
ทำผลงานได้ถือว่าอย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับกับการเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย
ได้เป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบเจ็ด ปีของศึกเอเชียนคัพแน่นอนหลายคนก็จะบอกว่าอยากให้ไปไกลกว่านี้
แต่เรายังมีโทรเมนต์ให้แก้ตัวต่อไปซึ่งเป็นงานใหญ่รออยู่
นั่นก็คือบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ
การเดินทางกลับมาถึงหกโมงเย็นเมื่อวานนี้ครับที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ก็เดินทางกลับมาบรรยากาศค่อนข้างจะอบอุ่น
เพราะว่ามีเสียงปรบมือแล้วก็กำลังใจของแฟนชาวไทย
ภาพแบบนี้เนี่ยควรจะได้เห็นกันนะครับไม่ว่านักเตะจะผลงานออกมา
พอใจหรือไม่พอใจอย่างไรก็ตามในการเชียร์ฟุตบอล
แต่ว่ากลับมาแล้วพวกเขาถือว่าไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
ทางโคชโตยศิริษักยอดญาติไทยครับรักษาการหัวหน้าผู้ฝึกสอน
ก็บอกนะครับว่าขอขอบคุณสมาคมที่มอบโอกาสให้กับตัวเองได้ทำหน้าที่
ส่วนตัวก็พอใจกับฟอร์มการเล่นของทุกคนแล้วก็ไม่เสียดายที่ทีมนั้นตกรอบ สิบหก ทีม
ทั้งชาวต่างชาตินะครับก็ชื่นชมฟอร์มการเล่นของทีมไทยในทวนาเมนต์นี้ด้วยครับ
อนาคตหลังจากนี้พร้อมให้สมาคมชี้ขาดแล้วก็ยอมรับทุกมติของสมาคม
ส่วนประเด็นที่ทางโคชโตยจะเรียนต่อในระดับโปรไลเซนส์ก็ยอมรับว่ามีช่วงหนึ่งในชีวิตที่เคยตัดสินใจว่าจะไม่เรียนต่อ
แต่เมื่อมาถึงจุดนี้ก็ขอสู้เพื่อพัฒนาตัวเองเพราะว่าหลักสูตรโปรไลเซนเนี่ยใช้ค่าใช้จ่ายนะครับ
แสนบาทมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะสำหรับโค้ชที่อาจจะไม่ได้ ร่ำรวยหรือว่าฐานะนะครับ
อาจจะดีเหมือนทางโคชโตยแต่แน่นอนครับเป็นคนที่บ้านนะครับจริงใจ
อีกหนึ่งจุดสำคัญตรงนี้แหละครับจะเป็นจุดที่ทำให้โคชโตยนั้น
มีคนรักแล้วก็ได้รับการสนับสนุนต่อครับ
แล้วก็ต้องขอชื่นชมนักเตะนะครับทุกคนที่สู้กันในแต่ละเกม
ในช่วงที่ทีมไทยนั้นอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากส่วนเรื่องของ
เรามารับงานโดยที่แบบมันเป็นช่วงสั้นแต่ว่าก็
น้องทุกคนก็ทำได้ดีทีมงานช่วยกันก็ ถือว่า
ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งครับผม ก็นะครับก็ตอนนี้เราทำหน้าที่ของเรา
จะสิ้นบุญนะครับเรื่องเรื่องอื่นครับอยู่ที่สมาคมเขาจะเรียกคุยหรือเปล่านะครับ
ส่วนส่วนตัวผมเองนะครับก็ต้องไปเรียนเพิ่มแต่ว่าการทำหน้าที่นะ
ตอนนี้ได้ประสบการณ์ในในระดับเอเชียมาก็เยอะก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งสำคัญที่
ที่เราจะนำไป ปฏิบัติต่อไปครับผม ส่วนน้องทูนะครับ ชนานันท์ป้อมบุปผา
ก็บอกว่าไม่โกรธที่แฟนฟุตบอลเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ตั้งใจว่า
จะทำหน้าที่อย่างเต็มที่หลังจากนี้ไม่ท้อและก็ขอพัฒนาตัวเอง
เพื่อทีมชาติต่อไปครับ เพราะว่ามันบอลมันแพ้มันทุกอย่างมันก็แบบ
มันก็ไม่ไม่แฮปปี้อยู่แล้วครับผมก็เข้าใจแบบตรงนี้ว่าทุกคนก็ให้ความหวังกับ
ทีมชาติไทยไว้เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็เต็มที่แล้วอะไรอย่างนี้ครับ
ไม่ท้อใช่ไหมครับ ก็ไม่ครับผมก็พยายามเก็บไว้เป็นบทเรียนอย่างเงี้ย
เพื่อที่จะไปพัฒนาต่อไปอะไรอย่างนี้ครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ
ทั้งชนะนันท์แล้วก็เฉลิมพงศ์นะครับแน่นอนไม่มีใครอยากผิดพลาดนะครับ
ก็สู้กันใหม่แล้วก็กลับมาครับ ส่วนพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ยกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็พร้อมพิจารณาทางโค้ชโตยแล้วก็โค้ชโชคให้ทำหน้าที่
โค้ชทีมชาติต่อไปนะครับซึ่งในรายการที่ไม่มีการกำหนดลายเส้นเนี่ย
ก็พร้อมจะเปิดกว้างให้ทั้งสองคนส่วนรายการที่มีการกำหนดลายเส้น
ก็ต้องหารือกันอีกครั้งซึ่งกุญสือคนใหม่ของทีมชาติและสมาคม
กำหนดว่าไทยหรือต่างชาติก็ได้คือเงื่อนไขอาจจะไม่ได้เยอะมาก
แต่ว่ามันมีเรื่องของระเบียบที่สมาคมกำหนดให้แล้วก็ค่าตอบแทนที่จะต้องรับได้และ
พอใจกันทั้งสองฝ่ายครับ เรื่องการพิจารณาหาโค้ชทีมชาติคนใหม่
นะครับเรายังไม่ได้มีการพูดคุยกันนะครับ
ทางสมาคมจะต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณา สัญหาตัวโค้ช
ซึ่งหลังจากนี้คงจะได้มีการพูดคุยกันว่าความเหมาะสมเป็นอย่างไรนะครับ
ก็หลายคนก็อยากจะให้โค้ดโตยและโค้ชโชคทวีทำ
มีการประชุมเรื่องของผลงานทีมชาติทุกชุดเลยนะครับ

ส่วนโปรแกรมต่อไปของทีมชาติไทยนะครับ
รายการอุ่นเครื่องครับ

ในช่วงกลางปีค่อนไปทางปลายปีครับ
แกรมแข่งขันกันต่อครับทีมที่ได้ไปต่อเราก็ต้องดูฟอร์มกันหน่อยนะครับเพราะปีนี้ใกล้เคียงกันมากครับสูสีทุกๆทีมทุกๆคู่เกาหลีใต้ครับกว่าจะผ่านเข้าสู่รอบ
ทีมต้องเล่นถึงช่วงต่อเวลาพิเศษหลังจากชนะ

นาทีสี่สิบสามจากวางฮีชาน

จบ เก้าสิบ นาทีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับ
นี่เป็นที่สามในกลุ่มของไทยนะครับมา
แพ้ไทยด้วยแต่ดูสู้กับเกาหลีนะครับ

มาได้ประตูชัยครับจากคิมจินซู

นาทีที่หนึ่งร้อยห้าครับเข้ารอบไป

จะเข้ารอบรองไปพบกับกาต้าที่เอาชนะ
รักหนึ่งศูนย์นะครับโดยประตูชัยของบาซามอัลราวี

ยี่สิบห้ามกราคมนี้ครับ